คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ค่ะแน่นอนว่าหลายคนก็ยังคงเกาะติด
แล้วก็อยากจะรู้ความคืบหน้านะคะสำหรับกรณีเรือหลวงสุโขทัยที่อับปาง
แน่นอนว่าตอนนี้ภารกิจการค้นหาผู้สูญหายอีกห้านายยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง
จะยังไม่ล้มเลิกถึงแม้ว่าจะยังหากันไม่เจอนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะ
กองทัพเรือได้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนที่ท่าเรือประจวบนะคะ
พร้อมด้วยญาติของจาตรีโสพลวงสนิทหนึ่งในผู้สูญหาย
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ
มีการนำรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบสี่ นาย ใส่ลงในโถเบญจรงค์
เพื่อให้พระสงฆ์ได้ทำพิธีทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับ
ส่วนภารกิจค้นหาผู้สูญหายอีกห้านายนะคะ
พลเรือโทพิชัยบอกว่าก็ยังคงออกปฏิบัติการค้นหาอย่างต่อเนื่อง
แต่อุปสรรคในการค้นหายิ่งนานวันเข้าการค้นหาก็ยิ่งยาก
ก็จะมีการปรับโฟกัสเข้ามาในพื้นที่ใกล้แนวชายฝั่งมากยิ่งขึ้น
ถ้าพบร่างของผู้เสียชีวิตก็จะส่งมาตรวจพิสูจน์ว่า
ใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยหรือเปล่า
และยืนยันว่ากองทัพเรือจะไม่ล้มเลิกแผนการค้นหา
ค่ะ ยังไม่ล้มเลิกแผนครับไม่มีครับไม่มีนะครับ ก็คือยังเดินหน้า
ค้นหาจนกว่าจะเจอ แบบด้วยความตั้งใจ ครับ ตามนั้นครับ ขณะนี้ยังยืนยัน ใช่ครับ ใช่ครับอย่างที่บอก คือยัง พี่น้อง ทุกคนกลับบ้าน โอกาสที่จะค้นหาตรงบริเวณ รอบๆตัวเรือสุโขทัยเนี่ยค่ะอุปสรรคมีมากน้อยแค่ไหนโอกาสที่จะ ก็
คลื่นลมแรง เมื่อวานนี้ก็ทางประดาน้ำเราได้ลงไปจำนวน สิบแปด นาย ก็สองไดฟ์ซึ่งความยากรอบๆตัวเรืออวนนี่คือความ
ยาก มันเหมือนไม่ยากนะแต่ยากเพราะอวนเนี่ยหนัก
ส่วนร่างที่รอการพิสูจน์อีกหนึ่งนายนะคะ
และในส่วนของการกู้เรือทราบว่าหลายหน่วยงาน

ซึ่งกองทัพเรือก็จะเป็นผู้ชี้แจงเรื่องนี้ต่อไปค่ะ